คุณผู้ชมฮะมาดูวงจรปิดที่จับภาพได้นะครับเรื่องของอุบัติเหตุฮะ
รถเก๋งจะเลี้ยวออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเข้าขวา
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เกิดการชนกันนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะฮะ
นี่แหละครับวินาทีชีวิตนะฮะเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดเร็วนะคุณ
ใช่เออนะฮะกล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งสีขาวครับ
ขับออกมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยองนะครับ
แล้วก็จะเลี้ยวขวาจริงเขาก็ขับไม่ได้เร็วนะคุณ
ค่อยออกค่อยช้าแบบนี้แต่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์
ซึ่งก็ขี่มาถูกทางของเขานะครับขี่มาทางตรงนะฮะ
ชนเข้ากับประตูฝั่งรถเก๋งอย่างจังนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นตกจากรถฟาดกับพื้นถนนนะครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาประสบเหตุนะฮะ
ซึ่งคนเจ็บนอนจมกองเลือดขาขวาหักผิดรูป
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายคัคเนธอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
หลังพยายามช่วยยื้อชีวิตอยู่ สิบสี่ นาที
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าไม่เป็นผล
ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือลักษณะการชนดูเหมือนไม่แรงนะ
แต่ว่าน่าจะอวัยวะสำคัญกระแทกพื้นนะครับ
จากการสอบถามคนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุก็คือนางสาวบูหงา
เล่าให้ฟังว่าตัวเธอเองขับรถมาทำธุระที่มหาวิทยาลัยนะครับ
ขณะกำลังขับรถออกจากมหาวิทยาลัยก็มองซ้ายมองขวา
แต่ไม่เห็นรถของผู้เสียชีวิตก็เลยค่อยเคลื่อนรถออกมา
ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนะครับรู้สึกตกใจมากตั้งสติ
แล้วก็พยายามโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่ได้ชนแล้วหนีนะก็ยังอยู่รับผิดชอบนะครับ
ด้านของพนักงานรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย
บอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
วันก่อนก็เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนมากสาเหตุเกิดจากการขับรถเร็ว
จึงอยากฝากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
เข้ามาดูแลแก้ปัญหาจุดนี้โดยด่วน
เบื้องต้นตำรวจสพบ้านค่ายของระยอง
ได้เข้ามารวบรวมพยาหลักฐานต่าง
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถเก๋งไปสอบสวนก่อนจะมีการแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ